ส่วนความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตอย่างปริศนาของน้องหญิงหญิงสาววัยสิบเก้าปี
ซึ่งในออฟผู้ชายที่บอกว่าจะขับรถเทรลเลอร์ไปส่งน้องหญิงที่บ้านนั้น
บอกว่าน้องหญิงกระโดดรถแล้วก็บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตเองนะครับ
ญาติยังคงเชื่อว่านี่เป็นการฆาตกรรมล่าสุดกองปราบ
เตรียมรื้อสำนวนคดีนะครับเพราะว่าพบหลักฐานใหม่หลายอย่าง

คดีสะเทือนขวัญกรณีนางสาวนรีการยาวิราชหรือน้องหญิงวัย สิบเก้า ปี
ที่เสียชีวิตอย่างปริศนาเนื่องจากกระโหลกศีรษะแตกและสมองบวม
หลังจากเดินทางกลับจากไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
ในอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
โดยมีนายสุรพลหรือออฟดาราคำอายุ ยี่สิบสาม ปี
เป็นผู้อาสาขับรถพาน้องหญิงไปส่งกระทั่งมาเสียชีวิตระหว่างทาง
โดยพนักงานสอบสวนสพบังปะอินได้ลงบันทึกประจำวันไว้
เป็นหลักฐานในคดีอุบัติเหตุเท่านั้น
กระทั่งต่อมาผลชนสูตรพบว่าน้องหญิงเสียชีวิตจากการถูกตีด้วยของแข็งที่ท้ายทอย
จึงได้เชิญตัวนางสาวสิรินาฏหรือเป็ดรอบรำอายุสิบแปดปี
ซึ่งทำงานอยู่ในร้านอาหารเดียวกันกับน้องหญิงมาสอบปากคำ
ชักชวนผู้ตายไปเที่ยวในวันเกิดเหตุ
ซึ่งต่อมาจะมีการแจ้งข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
ร่วมกับนายสุรพล แต่ทางญาติยังไม่ปักใจเชื่อ
จากพบหลักฐานข้อพิรุธหลายอย่างเกี่ยวกับสาเหตุการตาย
และเชื่อว่าการเสียชีวิตลูกสาวน่าจะเป็นการฆาตกรรมอย่างแน่นอน
อดคล้องกับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
ที่ออกมายืนยันผลการเอ็กซ์เรย์ของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
และสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมที่ชี้ชัดสาเหตุการตายของน้องหญิงว่า
เสียชีวิตด้วยการถูกทุบตีด้วยของแข็งไม่มีคม
พร้อมเผยจะเร่งติดตามเสื้อผ้าของน้องหญิงโดยเฉพาะกางเกงชั้นใน
ที่นับเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญว่ามีการข่มขืนร่วมด้วยหรือไม่
พร้อมเผยว่าได้รับการประสานจากกองปราบปราม
เพื่อส่งศพน้องหญิงไปส่งผ่าพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
คาดว่าจะทราบผลภายในหนึ่งสัปดาห์และถือเป็นการรื้อคดีทำใหม่ทั้งหมด
โดยมีกองปราบปรามเป็นผู้รับผิดชอบคดี
นอกจากนี้นายอัจฉริยะยังคงยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า
นายออฟคือผู้ต้องหาตัวจริงที่ทำให้น้องหญิงเสียชีวิตจากการทุบตี

อีกเสียงที่ยืนยันความมั่นใจในคดีนี้ที่คดีอาจจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม
นั่นก็คือพลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ออกมาเผยเป็นในว่า
คดีนี้มีแนวโน้มสูงที่คดีอาจจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม
ที่ผู้เสียชีวิตกระโดดลงจากรถและเสียชีวิตเอง
พร้อมสั่งการให้พนักงานสอบสวนกองปราบปราม
และตำรวจสพปฐุมธานีไปสอบปากคำเจ้าหน้าที่
และแพทย์ที่โรงพยาบาลการุณเวศและโรงพยาบาลปฐุมธานี
รวมทั้งตรวจสอบรถเทลเลอร์คันเกิดเหตุอย่างละเอียด
ก่อนรายงานผลให้ทราบโดยด่วน
ซึ่งผลคดีในเบื้องต้นนายออฟได้ถูกฝากค้างในข้อหากักขังหน่วงเหนียว
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายมาก่อนหน้านี้แล้ว
และล่าสุดนางสาวสิรินาฏหรือเป็ดก็ถูกฝากขังตามมาภายหลัง
ในข้อหาสนับสนุนให้มีการกักขังนวงเหนียวเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเช่นกัน
โดยเจ้าตัวยังคงให้การปฏิเสธพร้อมยืนยันไม่ได้เป็นนกต่อ
โดยรู้จักทั้งนายออฟและน้องหญิงเพียงสองเดือนเสร็จเท่านั้น
ต้องติดตามว่าหลังมีการรื้อคดีขึ้นมาใหม่แล้วทิศทางของคดีจะออกมาในรูปแบบไหน
แต่มั่นใจได้ว่าน้องหญิงต้องไม่ตายฟรีอย่างแน่นอน